แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิง

เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะควงทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะไปโรงพักโชคชัยค่ะ
ไปแจ้งความหลังจากที่มีเว็บไซต์ข่าวปลอม
ลงข่าวว่าเธอไปมั่วสุมในปาร์ตี้ยาเสพติด
และถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้

ซึ่งให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมบอกว่า

เป็นการเขียนข่าวลงชื่อเขียนนามสกุลชัดเจนเลย
ตอนที่เห็นข่าวตอนแรกตัวเองตกใจมาก
เพื่อนก็โทรมาหาเยอะแยะมากมาย

ก็เลยปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่
ทุกคนลงความเห็นต้องไปแจ้งความ
เพราะคุณไอซ์ไม่มีส่วนร่วมกับปาร์ตี้ยานี้จริง
แจ้งความในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
และนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจโชคชัย
รับเรื่องไว้แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้สิบโมงเช้า
ก็จะต้องไปดำเนินคดีเพิ่มเติม
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทค่ะ

ก็มันเป็นข่าวที่แรงมาก
เหมือนกันเนาะเป็นเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็มีรูปเรามีชื่อเรา
แล้วก็คือมันก็ส่ง

ว่าเราควรจะมาเอ่อมาแจ้งความดีกว่า มีผู้ใหญ่หรือใครโทรมาสอบถามอะไรเยอะไหมคะกับข่าวที่เกิดขึ้น ก็
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าก็มีก็มีพี่ๆพี่ๆนักข่าวเนี่ยนะคะบอกมาว่าแบบเออ

ว่าหลายคนก็ตกใจกับข่าว

จับแล้วแล้วสารภาพแล้ว
สำหรับข่าวนี้มีที่มาอย่างไร
มีที่มาแบบนี้ก็คือการที่ตำรวจไปจับกลุ่มปาร์ตี้ยา
เกิดขึ้นตอนตีสี่ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตำรวจเขาเข้าไปบุกจับกลุ่มตัวนักท่องเที่ยว
เขารวมตัวกันเปิดห้องในโรงแรมย่านถนนประเสริฐมนูกิจ

และตำรวจก็ไปพบกับของกลางมีทั้งยาอีมียาเค

ตอนนั้นจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมด สามสิบหก คน
แบ่งเป็นผู้ชาย ยี่สิบสี่ คนและผู้หญิง สิบสอง คน
ซึ่งในผู้หญิงสิบสองคนไม่มีคุณไอซ์นะ